สารสั่งจำคุกไม่รอลงอาญาอดีตผู้จัดการของนางเอกจักรจันทร์อคัมซิริครับคุณผู้ชมฮะ
ฐานหมิ่นประมาทแล้วส่งข้อความเท็จกุข่าวกรณีสามีของดาราสาวครับคือคุณเคนะฮะ
เพจทนายนิด้าของนางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญโพสต์รูปคู่กับนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาหรือคุณเคสามีของคุณจักรจันทร์นะครับ
คือไปร่วมฟังคำพิพากษาที่ศาลแขวงดอนเมืองนะครับในคดีที่อาบีปกชนนะฮะ
ผู้จัดการของคุณจักรจันทร์เนี่ยเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทครับ
ทนายนิด้าเปิดเผยว่า ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยสามกระทงกระทงละหกเดือนรวมสิบแปดเดือน
แต่เนื่องจากจำเลยรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกเก้าเดือน
อีกทั้งเห็นได้ว่าจำเลยมีเจตนาให้ข่าวแพร่หลายไปยังสาธารณะเป็นวงกว้างโดยไม่แก้ไขชื่อผู้เสียหาย
ทั้งที่อยู่ในวิสัยที่สามารถกระทำได้จึงไม่สมควรรอลงอาญาครับ
ทนายนิด้าเปิดเผยกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่าคดีนี้นะครับส่วนของคุณเควัฒนาเนี่ยตกบนผู้เสียหาย
ซึ่งแจ้งดำเนินคดีไว้เช่นกัน
รวมถึงมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับ

หลังจากทราบคำพิพากษาของศาล
เธอก็โพสต์รูปที่สามีกับทนายไปที่ศาลระบุ

สารตัดสินพิจารณาคดีวันนี้ผ่านไปด้วยดี
ขอบคุณพี่นิด้าและทีมทนายความทุกคนนะคะ
ลุยกันต่อกับคดีที่เหลือค่ะ

อดีตผู้จัดการไปให้ข้อมูลกับบุคคลที่มีชื่อเสียงนะฮะหลายคน
อ้างว่าสามีของเธอมีโรคหลายใบ
จนนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาครับ